ตามกันต่อหน่อยนะคะสำหรับคุณยายมะลิจำได้ใช่ไหมคะที่ตอนแรกคุณยายแกป่วยติดเตียงมาหลายปีแล้วหลังจากที่ว่าไปรับขันจากคุณพ่อแล้วก็มีอาการ เป็นแบบมันเป็นแผลน้ำเหลือง ไหลเต็ม ตัว เลยตาม ตัวมัน จะมี แผล ซึมออกมาแบบ นี้ นะคะ
ตอนนั้นลูกสาวคนโตให้หมอปลาไปช่วยหมอปลาไปถึงบอกว่านี่ไม่ใช่ยายมะลิแล้วเป็นวิญญาณสัมภเวสีสิงอยู่ในร่างต้องทำพิธีถ้าทำพิธีเอาสัมภเวสีออกเนี่ยยายอาจจะอยู่ได้ไม่เกินสามอาทิตย์
ทีนี้ผ่านไปยายบอกยายอยากรอหลานบวชยี่สิบเอ็ดมกราคมก่อน
พอหลานบวชเสร็จลูกสาวคนโตร้องหาหมอปลาอีกแล้ว
มันออกจากร่างยายมะลิแล้วหมอปลา

พระหลานชายก็มาโปรดคุณยายที่บ้าน
ใช่ค่ะปรากฏผีออกจากร่างยายมะลิไปสิงน้องสาว
หรือว่าก็คือลูกสาวคนเล็กของยายมะลิ
ลูกสาวคนเล็กของคุณยายนี่ เออถึงขั้นต้องวิดีโอคอลด่าผีเลยนะ ใช่อยู่คนละจังหวัดกัน ค่ะ คือเขาอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง คุณยายมะลิอยู่ปทุม คนนี้อยู่ปราจีนปราจีนมั้ง
พี่สาวเลยวีดีโอคอลไปหาตอนที่น้องมีอาการ
แล้วก็ด่าผีสับช่างผีผ่านวีดีโอคอลไปเลย

นี่ผีออกจากแม่แล้วนะ

เมื่อวานนี้พอรู้เรื่องปุ๊บหมอปลาไปถึงที่บ้านเลย
แต่ไปบ้านยายมะลินะ

ไปบ้านยายมะลิที่ปฐุมธานีค่ะ

นี่คุณน้ำฟ้ามาด้วยเนี่ยภรรยาหมอปลา

แต่อาการก็ยังเหมือนเดิมนะคะ

หาวทั้งน้ำตาไหล

ได้คุยกับลูกสาวคนเล็กของยายมะลิ

เขาเล่าบอกว่า ยี่สิบหก มกราคมเนี่ยเขาอยู่ที่ต่างจังหวัด

มีอาการมือเท้าชาแล้วก็เย็น

มีวิญญาณสัมภเวษีสิงแฝงร่างอยู่

ลูกคนเล็กเขาจะต้องรับมรดกจากพ่อแม่

ก็เลยมาสิงร่างของลูกสาวคนเล็ก
วิธีแก้คือต้องทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ
หมอปลาเลยบอกให้ลูกสาวคนโตกับลูกสาวคนเล็กเนี่ย
เอาน้ำไปล้างเท้าให้แม่ซะ

ก็คือเอาน้ำไปล้างเท้าให้ยายมะลิซะ

เพราะถ้าทำพิธีปลดปล่อยร่างยายมะลิเนี่ย
ภายในสามอาทิตย์ยายมะลิอาจ
จะต้องละสังขารค่ะ อโหสิกรรมกันนะแม่นะ

หลังจากที่เสร็จสิ้นเรื่องของการล้างเท้าการกราบขอขมาบอกลาอย่างที่หมอปลาบอกให้ลูกสาวทั้งสองคนทำให้แม่นะคะ
หมอปลาก็บอกให้ลูกเนี่ยหันหัวยายมะลิไปทางทิศตะวันตก
เพราะโบราณเชื่อว่าคนตายต้องหันหัวไปทางทิศตะวันตก

ก็เขาบอกเป็นวิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณก็ไม่รู้อะเขาก็ทำตามอะ

จุดทูบสิบหกดอกเตรียมน้ำมนต์เทียนแล้วก็สายสิน
แล้วก็เขียนชื่อยายมะลิลงบนกระดาษ
ลากลูกศรไปมาระหว่างชื่อกับนามสกุล
เป็นการแก้เคล็ดปลดปล่อยวิญญาณของยายมะลิให้กลับสู่ภพภูมิที่ควรจะเป็น
คือไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณสัมภเวษีเนอะ
อันนี้เขาบอกปลดปล่อยดวงวิญญาณของยายมะลิให้กลับสู่พบภูมิที่ควรจะเป็น

หลังจากลากลากเส้นนี้แล้วเนี่ยนะคะหมอปลาก็เอาสายสิญจน์มาผูกที่ศีรษะยายมะลิกับลูกสาวคนเล็ก
แล้วก็เอามีดหมอค่ะแตะไปที่หน้าผากของยายมะลิ
เห็นบอกว่าบางช่วงยายมะลิแกมีอาการตัวสั่นด้วย
แล้วก็มีเหมือนไฟในห้องมันตกไปสองครั้ง
ไม่รู้มีดหมอเย็นหรือเปล่าเผื่อแกหนาว

ไปเลย อะแล้วก็แต่ได้ยินเสียงเหมือนสวิตช์อยู่นะ

อาจจะลองเปิดปิดดูไฟมันตกไง
แล้วนี่ไฟมาแล้ว

มีดหมออาจจะเย็นมันเป็นเหล็กอะเนาะ

นะคะหมอปลาก็ให้ลูกสาวคนเล็กออกจากห้อง
เพื่อจะทำพิธีปลดปล่อยร่างของยายมะลิ
ก็เอาสายสินผูกที่ปลายผมของยายมะลินะคะ
แล้วก็ขอให้ครอบครัวเนี่ยเอาบทสวดมาเปิดให้ยายมะลิฟัง
มีบทสวดยอดพระกันพระไตรปิดก
เป็นบทสวดบูชารำลึกถึงพระพุทธเจ้า

ลูกสาวคนเล็กที่ว่าผีย้ายไปเข้าร่างลูกใช่ไหม ใช่

เปิดบทสวดอะไรให้ฟังแล้วเนี่ยก็ตัดปลายผมยายมะลิ
ม้วนใส่กระดาษที่เขียนชื่อของยายมะลิ

แล้วก็มีการให้พี่ติและทีมข่าว
กรวดน้ำให้กับยาย มะลิ ด้วยเอาให้ โดนใช่ไหม
ปกติกรวดน้ำนี่เราทำให้คนเป็นได้ไหมพี่อุ๋ย
ได้ฮะ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
คนเป็นคนตายเจ้ากรรมนายเวร

ครูบาอาจารย์อะไรได้หมด

ยายมะลิแกนอนติดเตียงทรมานมานานหลายปีแล้ว
อยากบอกสังคมว่าอย่าดราม่า
เพราะครอบครัวดูแลยายมะลิอย่างดีมาโดยตลอด
และการที่ลูกสาวคนเล็กต้องต้องรับ

เพราะปกติแล้วพ่อแม่มักจะห่วงลูกคนเล็ก

แต่ยายมะลิแกไม่มีอะไรแล้วนอกจากสัมภเวษีในตัว
ซึ่งอันนี้หมอปลาพูดนะ
สำหรับยายมะลิเนี่ยหมอปลาบอกว่าหลังเสร็จพิธี
คาดว่าไม่น่าเกินสิบห้าวันหรือสามอาทิตย์
น่าจะละสังขาร

มันคือผีที่ไม่มีครอบครัวไหนครับ

ถูกต้องครับเพราะเขามีการรับสืบทอดกันมา
เพราะก่อนนั้นเนี่ยก่อนที่จะมาตกทอดถึงป้ามะลิเนี่ย
อีกคนหนึ่งก็เคยเป็นลักษณะนี้เหมือนกัน

แกก็ค่อยมีอันเป็นไปทีละอย่างละอย่าง
จนวาระสุดท้ายที่แกต้องนอนสมเนี่ยแปดปี
และประเด็นที่สำคัญที่ผมเคยพูดตอนที่ทำพิธีว่า
ทำไมลูกคนเล็กถึงต้องเจอ
เพราะมันคือสมบัติชิ้นสุดท้ายที่อยู่ในร่างกายเขา

แต่มันคือแต่มันคือพูดผีปีศาจที่มาอยู่ในร่างมันครับ
ส่วนสำหรับลูกคนเล็กเนี่ยนะคะหมอปลาบอกว่า
ก็อาจจะรู้สึกอ่อนเพลียประมาณ สองถึงสาม วัน

ซึ่งลูกคนเล็กเนี่ยบอกว่า
ตอนนี้ก็รู้สึกโล่งใจมากหลังทำพิธีปลดปล่อยสัมภเวษี
ปกติก็ไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องแบบนี้จนมาเจอกับตัวนี่แหละ
ที่ถูกผีเข้าช่วงตรุษจีนที่ผ่านมา
แล้วตัวเองเนี่ยก็ไปเอาของไหว้แม่ย่านางในรถมานั่งกินแบบไม่รู้ตัว
แฟนมาทักว่าทำไมนั่งกินแบบสัมภเวษี

รวมถึงฝันเห็นแม่มาหา
เธอก็ถามแม่ในฝันว่าแม่เดินได้แล้วเหรอ
ทั้งที่จริงแม่ยังนอนติดเตียงอยู่เลย
ก็ขอขอบคุณหมอปลาที่มาช่วยเหลือครอบครัวที่ทำให้ทุกคนสบายใจขึ้นด้วยค่ะ
สบายใจขึ้นแล้วก็ขอบคุณหมอปลานะคะ
แล้วก็ทีมงานทุกท่านนะคะที่แบบว่ามาช่วยครอบครัวค่ะ
เพราะว่าปกติพี่สาวแกก็จะเป็นคนที่แบบว่า คิดมากว่ากลัวครอบครัวดำรงชีวิตได้
แบบว่าไม่มีความสุขกลัวพี่กลัวน้องประมาณนี้ค่ะ
ก็ก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ
ลูกก็อย่าลืมพาคุณแม่ไปหาคุณหมอหน่อยกันแล้วกันนะครับ

ใช่ค่ะพาไปหาคุณหมอด้วยนะคะ